ตอนนี้สินค้าไทยทั้งเรื่องของสินค้าอุปโภคและบริโภคที่กัมพูชากำลังเป็นที่นิยมนะครับ
เพราะว่ากระแสเรื่องของการบริโภคคล้ายกับกันกับคนไทย

ทำให้สินค้าที่เป็นเทมเรื่องของสุขภาพกำลังเป็นที่กำลังมาแรงที่กัมพูชาครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
น้ำสำรองผสมดอกคำฝอยแบรนด์ต้นตำรับ
เป็นสินค้าของไทยที่เพิ่งได้รับคำสั่งซื้อหลักล้านบาทต่อเดือน
จากผู้นำเข้ารายใหญ่ของกัมพูชา
ในงานจับคู่นักธุรกิจที่ทางกรมการค้าต่างประเทศ

ร่วมพูดคุยหาโอกาสทางด้านการค้าระหว่างประเทศ
ที่จังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชา
สินค้าเพื่อสุขภาพกำลังได้รับความนิยมเพราะกระแสในการใส่ใจสุขภาพ
ประกอบกับก่อนหน้านี้ชาวกัมพูชามีความมั่นใจในคุณภาพสินค้าไทยเป็นทุนเดิม
ไม่ใช่เรื่องยากที่จะสามารถเปิดตลาดอย่างประเทศเพื่อนบ้านได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็มี พยายามที่จะขยายเข้ามาในเมืองชั้นในจนถึงตัวเมืองหลวง
ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะไปดูโรงงานอันนี้นัดหมายกันว่าจะไปดูถึงโรงงานนะคะ
เพื่อที่ดูมาตรฐาน การผลิตของเรา
ซึ่งผู้ประกอบการรายนี้เนี่ยเขาจะสามารถที่กระจายสินค้าไปทั่ว ทุกจังหวัดของกัมพูชาได้ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยังมีสินค้าตัวอื่นๆ ในแนวผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มาเปิดตลาดก่อนหน้านี้ในกัมพูชา
ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มแบรนด์หมอจุฬานะคะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
ที่ส่งออกจากประเทศไทยสู่ประเทศกัมพูชาค่ะ
และแบรนด์หมอจุฬานะคะยังมีขายใน ยี่สิบ จังหวัด

สี่ จังหวัดทั่วประเทศกัมพูชานะคะ
ยอดขายต่อเดือนสูงถึงห้าแสนบาทค่ะ
ผู้นำข้าวชาวกัมพูชาวางแผนการตลาดว่า
จะเพิ่มจุดจำหน่ายให้ครบทั้ง ยี่สิบสี่ จังหวัด

ด้วยการลงโฆษณาทางวิทยุและโทรทัศน์

จะมีราคาสูงกว่าสินค้าประเภทเดียวกัน สอง เท่าตัว

รวมถึงผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของไทยตัวอื่น
ก็มีแนวโน้มจะเติบโตได้ดีเช่นกันค่ะ
ก็ตอนนี้คนกัมพูชาส่วนมากเขาชอบพวกสมุนไพรครับ
ครับเพราะว่ามันมันไม่มีสารเคมีครับ
ก็อยากจะเพิ่มสินค้าตัวอื่นอีก
นักธุรกิจไทยที่ส่งออกสินค้ามายังกัมพูชา

ที่กำลังมองหาโอกาสทางด้านการค้า

ว่านอกจากระเบียบเรื่องมาตรฐานสินค้า
และการขนส่งที่ต้องทราบแล้ว
การศึกษาวัฒนธรรมของประเทศคู่ค้า
เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน